เก๋งคันนี้คุณคือขับมาเร็วมาก
ขับเร็วขนาดขึ้นสะพานยังเหินลอยเลย
มีพลเมืองดีวิ่งเข้าไปช่วยคนขับดึงตัวออกมา
จากกองเพลิงนี้ได้นะครับแต่ก็บาดเจ็บสาหัส
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ไฟไหม้รถเก๋งโตโยต้าอาติสสีขาวนะครับ
พุ่งชนอัดติดกับต้นสะดาวขนาดใหญ่ข้างทาง

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลต้องทำการฉีดน้ำสกัด
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีเพลิงจึงสงบนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนศรีมหาโพธิอำเภอประจันตคาม
หรือว่าถนนสาย สามศูนย์เจ็ดแปด อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
คนขับรถก็คือนายระวิทย์พุ่มพวงอายุสามสิบเอ็ดปี

นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ในอำเภอศรีมหาโพธินะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ขณะที่ดับเพลิงก็พยายามระงับเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะตอนกู้ภัยเข้าไปช่วย
กู้ภัยก็เสี่ยงชีวิตเหมือนกันนะครับ

ลามก็เลยลากคนออกมาข้างนอกก่อน
แล้วก็ทีมกู้ภัยมาก็ปั๊มหัวใจแล้วก็ขยับออกไปอีกเพราะรถมันไฟมันแรงมันระเบิดขึ้น แล้วก็ทีมทีมกู้ภัยก็ให้การช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทัน นี่ครับ
แล้วก็ต้องช่วยดึงคนขับออกมาจากรถ

เป็นเพื่อน ได้รับข่าว
จากแฟนสาวผู้ขออภัยยังไม่ตายนะฮะ

ก็ปรากฏว่ารีบมาดูจุดเกิดเหตุเลย
มาพบว่าผู้ที่ประสบเหตุเป็นเพื่อนของพวกเขาจริง
ขณะที่มีชาวบ้านนะที่เขานั่งอยู่บริเวณสะพานริมแม่น้ำ
เขาบอกเห็นรถคันนี้ขับมาด้วยความเร็วสูง

พอมาถึงสะพานโอ้โหยังไม่เบรกเลยคุณ
ขึ้นสะพานแล้วเหินเหินแล้วขับรถไปต่อ
พอถึงช่วงทางโค้งได้ยินเสียงโครมดังสนั่น
เขาเลยขับรถตามมาดูโอ้โหปรากฏว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่จริงนะครับ
เห็นเขาขับ พุ่งไปบนสะพานแบบรถลอยไปเลยแล้วเขาก็ไปต่อแล้ว

แรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรพอผมเห็นรถกู้ภัยมา
ปุ๊บผมก็เลยเลิกงานแล้วก็มาดูแล้วก็ใช่จริงด้วย นี่ฮะ
โอ้โหชาวบ้านเขาตกใจนะฮะสุดท้ายเป็นอุบัติเหตุใหญ่นะครับ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าคนที่ประสบเหตุนะครับ
ก็เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมสามศูนย์สี่นะครับ
หลังเลิกงานขับรถจะกลับบ้านที่อำเภอประจันตคาม
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุขับรถแซงคันหน้าแล้วก็เสียหลัก

ตกถนนไปชนต้นไม้จนตัวกระเด็นออกมานอกรถนะฮะ
แต่ว่ายังอยู่ใกล้รถที่กู้ภัย
ต้องรีบนำตัวออกมาก่อนจะถูกไฟคลอกนะครับ
แล้วก็ตำรวจเก็บหลักฐานสอบปากคำพยานทั้งหมด
ก็เป็นเหตุว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีคู่กรณีนะครับ
ก็คุณผู้ชมเป็นข่าวสลดนะ
เพราะว่าคนที่ประสบเหตุสุดท้ายเสียชีวิต

จากนั้นติดต่อให้ญาติรับศพต่อไปนะครับ
สำหรับจุดเกิดเหตุเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะฮะ
เป็นทางตรงนะคุณนะทำให้รถมาเร็ว
มีผู้เสียชีวิตมาก็แล้วหลายรายนะครับ
ชาวบ้านเรียกว่าถนนอาถรรพ์ถนนสายสามศูนย์เจ็ดแปดนะครับ